ไม่มีคู่ไหนจะหวานเกินเบอร์สำหรับคู่คู่รักห่างกันสิบห้าปีอย่างน้องเอื้อย บ้านเบี้ยว ที่ตอนนี้ซูมและส่องเข้าไปถึงไหนถึงไหนก็ไม่เบี้ยวแล้วนะจ๊ะ โ ห
แต่บางทีอย่างที่บอกไปแหละพี่อาร์เนี่ยแข็งแรงแต่น้องเอื้อยเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงเสมอไป ล่าสุดค่ะ น้องเอื้อยคนสวยแฟนสาวของพี่อาร์นะคะเจอพิษสงกรานต์เล่นงานเพราะว่าหลังจากที่ลุยเที่ยวหนักตามภาษาเด็กวัยรุ่นนะจ๊ะก็เออป่วยเป็นไข้หวัดโดนน้ำโดนแดดบ้างนะคะนอนสมแต่ก็ยังมีสปิริตนะจ๊ะออกแดดลุยหาดถอ๋ อ อา่ายคลิปเซ็กซี่ลง YouTube กันต่ออุ้ยทั้งดื้อทั้งซนขนาด
จะไม่ให้พี่อาอดห่วงได้ไงคะตัวเอง หลังจากป่วยแล้วก็ไปเลยเพราะว่าต้องต้องต้องไปถ่าย YouTube เป็นคิวงานใช่

เป็นลอตเตอรี่โตนแหงน้องเป็นไข้หวัดแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่

ก็ไปดูแลเนาะออนออนบ่เจ้า
ก็ไปดูแลไปให้กำลังใจน้องให้น้องหายไว คู่นี้จะได้เห็นความหวานกันบ่อยๆนะคะมีคลิปไปทานอาหารด้วยกันบ่อยๆน่ารักทีเดียวเชียวนะจ๊ะ
แล้วก็มีบุรุษพยาบาลมาดูแลถึงขอบเตียงขนาดนี้หายเร็วแน่นอนนะคะ